พาไปดูอีกหนึ่งเซเลปดีกว่า อันนี้ก็เป็นการแห่แชร์ภาพเหมือนกัน
นางแบบเหมือนกันค่ะรายนี้แต่ว่าอยู่ที่กระบี่
ลีลาจะเด็ดขนาดไหนไปดูกันก่อนเลยค่ะ

น่า รัก ไอเดียบรรเจิดชอบ เออชอบอะไรแบบ นี้

น่ารักนะคะ นี่คือเป็นเซเลบคนใหม่
แต่งกายคล้ายผู้หญิงสีสันสวยงาม
โพสต์ท่าเป็นนางแบบอยู่ตามสถานที่ต่างอย่างกับมืออาชีพนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสวนกล้วยก็เอาใบตองมา
แหมนึกว่าอยู่ฮาวายนะคะ

รวมไปถึงย่านร้านค้าในอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็สร้างสีสันแล้วก็เรียกรอยยิ้มให้กับผู้ได้ชมภาพเป็นอย่างดีนะคะ
หลังจากมีการโพสต์ภาพบนโลกโซเชียล
ก็มีคนเข้าไปกดไลค์แล้วก็แชร์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งผู้ที่เริ่มเผยแพร่ภาพของโรสแมรี่นี้นะคะ
นายสันติชัยพิบูลอายุ สามสิบเอ็ด ปี

ก็บอกว่าเดิมทีโรสแมรี่เป็นผู้ชายปกติค่ะ
มีชื่อจริงว่านายพยงหนูสิริอายุ ห้าสิบสาม ปี
เป็นชาวบ้านตำบลลำทับอาชีพทำสวน
เคยมีครอบครัวมีลูกสามคนนะคะ
แต่ว่าเมื่อสามปีก่อนได้แยกทางกับภรรยา
ทำให้เกิดความเครียดเลยหันมาแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ตนเองเนี่ยนำรูปมาโพสต์ลงโซเชียล
เพราะว่าอยากให้สังคมรับรู้นะคะไม่แสดงความรังเกียจ
เพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยจะคิดว่านายพยงบ้า
บางครั้งก็ถูกวัยรุ่นรังแก่ค่ะ
แต่พอมาถ่ายภาพโพสต์ภาพออกไปแบบนี้
ก็กลายเป็นว่ามีแต่คนชื่นชอบนะคะ
แล้วก็ไปขอถ่ายรูปอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ซึ่งที่ขณะนี้นะคะนายพยงตอนนี้ที่เรียกตัวเองว่า
มีค่าบริการคิดครั้งละ ยี่สิบ บาท
สามารถไปโพสต์ท่ากิ๊บเก๋กับเธอได้นะคะ
เคยให้บัตรธนบัตรฉบับละร้อยบาทหรือห้าสิบบาท
ไม่รับค่ะ รับแค่แบงค์ยี่สิบ ทอนไหม

มิ้วก็จ่ายอยากถ่ายรูปด้วย
จริง น่ารักดีนะคะ เนาะ

สร้างสรรค์ใช่ เนาะน่ารัก
อย่างที่บอกนี่ไงอย่าไปตัดสินคนจากภายนอก
อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะคิดว่านายพยงบ้าหรือเปล่า
ทำไมแต่งตัวแปลกแบบนี้จริงแล้วไม่ใช่

ใช่ค่ะชาวกระบี่ถ้าชมไทยรัฐทีวีอยู่

เคยเจอคุณโรสแมรี่หรือเปล่าหรือแนบภาพประกอบมาด้วยก็ได้

ใครเคยถ่ายรูปคู่มาแล้วบ้างอะไรแบบนี้นะ